จะได้เหมือนกับว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตให้ได้ไปเจอกัน

ขออะไรก็ได้สมปรารถนาเลยล่ะคุณผู้ชม

กันไปที่พระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

เขานิยมไปสักการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีสารปู่แสะย่าแสะ

คนเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวต้องไปกราบไหว้
ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนถามใจคุณดูค่ะ
นี่ค่ะดูจากรูปปั้นหุ่นควายทั้งหลายแหล่
บริเวณรอบสารปู่แสะย่าแสะ
แล้วก็รอบรูปปั้นควายทั้งสองนี่นะคะ
ชื่อว่าควายดำกลีบพึ่งและควายเผือกเขาคำ

ความร่ำรือความศักดิ์สิทธิ์นี่นะคะ

เราไปคุยกับผู้ที่ดูแลสารแห่งนี้

บอกว่าสถานที่แห่งนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
เพราะมีผู้ที่มาขอให้
ผีปู่แสะย่าแสะช่วยด้านต่าง
ทั้งเรื่องความร่มเย็นของครอบครัวโชคลาภ
ใครมาขอพวกนี้ก็สมปรารถนากันแทบทุกรายเลยค่ะ

ก็จะนำหุ่นควายทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
มาถวายเป็นการแก้บนในสิ่งที่ขอไปแล้ว

จะมีคนมากราบไหว้อีกเป็นจำนวนมาก
ถือว่าเป็นอีกจุดไฮไลท์แห่งหนึ่งในเชียงใหม่

ขอเพื่อความเป็นความสบายใจ
ขอหน่อยละกันอย่างนี้ก็มาขอที่นี่ได้
เขาก็จะมีของบูชาอะไรแบบนี้เอาไว้ให้นะ

สิ่งที่คุณปรารถนาอยู่จะเป็นจริง

แล้วก็แวะเข้าวัด ต้องไปวัดก่อน
อ๋อไปวัดก่อนเหรอ ไปขอพร แล้วไปขอก่อน